คุณผู้ชมคะมีภาพถูกแชร์ในเฟซบุ๊คภาพหนึ่งนะคะ
มีคนที่แชร์ไว้เขาบอกว่าเขาจะไปดูหนังที่

ผู้ชายคนนึงมาปูเสือนอนอยู่ตรงเกาะกลางถนน
มีรูปผู้หญิงคนหนึ่งวางไว้แล้วมีป้ายสีเหลืองเขียนเอาไว้นะคะ
ข้อความประท้วงเขียนไว้เลยบอกว่าชะตากรรมหรือสังคมกลั่นแกล้ง
สิบห้าตุลาคมเมียโดนรถเฉียวแล้วเหยียบตายตรงนี้
มาสองเดือนยังไม่เห็นความรับผิดชอบของรถขอสมกสายสามสิบเก้า
ลูกผัวตกงานลำบาก อยากรู้แม้แต่ค่าทำศพก็ไม่เห็น
วอนสังคมช่วยถ่ายแชร์หน่อยนี่ค่ะ
นี่คือเกาะกลางถนนแยกรัชโยธินถนนรัชดาพิเศษนะคะ
แล้วรูปผู้หญิงที่วางอยู่เป็นรูปหน้าศพภรรยาของเขาเอง ครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็พบว่าผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายโชคชัยใบพลึกอายุสามสิบหกปีเป็นชาวบ้านเมืองไพร
อำเภอเมืองพระอำเภอเสรภูมินะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เขาบอกว่าเขาตั้งใจมานอนประท้วงขอความเป็นธรรม คือเขาบอกว่า
ภรรยาเขาเนี่ยชื่อว่านางดวงใจนะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ดวงใจใบพลึกอายุสามสิบสามปีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้แหละ
เขาเอามานอนวางด้วยตรงเกาะกลางเนี่ยเธอถูกรถขอสมกสายสามสิบเก้าทับ
จนเสียชีวิตค่ะ ขอขึ้นภาพ ไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภาพของนางดวงใจใบพฤกษ์นะคะ อายุ สามสิบสาม ปีเสียชีวิตวันที่ สิบห้า ตุลาคม ที่ตรงนี้ค่ะแยกนี้ถูกรถเมล์สาย สามสิบเก้า ทับ แล้วคดีเนี่ยผ่านมา ครับ
สองเดือนแล้วไม่คืบหน้าเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้พอมีคนไปเจอก็ตำรวจนะคะ ก็เลยต้องเชิญนายโชคชัยไปที่ห้องพักของสายตรวจ
สนผลโยธินก่อนเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น
ทีนี้เราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของเฟซบุ๊คที่ไปเจอนายโชคชัยที่นอนอยู่เกาะกลางถนน
ก็ถามเขาว่าเออพี่ไปเจอเขาได้ยังไงมันเกิดอะไรกันขึ้น
บอกว่าวันนั้นจะไปดูหนังเพื่อนที่เมเจอร์รัชโยธินแล้วพอดีรถติดไฟแดงอยู่
เห็นป้ายข้อความก็เลยเข้าไปจอดรถก่อนแล้วก็ลงไปสอบถามผู้ชายคนนี้
แล้วก็เลยโพสต์เรื่องราวของเขาลงในเฟซบุ๊กนะคะ
รถมันผ่านไปมาเยอะแยะไงแล้ว เขาบอกกับผมว่า ผมอยู่บน ฟุตบาทนะ
มันจะมาทับอะไรผมผมได้ แต่ถ้ามาทับผมก็ทับสิผมจะได้ไปอยู่กับเมียผม
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออไม่รู้จะพูดยังไงเลย
แล้วเห็นข้อความในป้ายเขาแหละเขาก็บอกว่าอยากให้ขอช่วยแชร์หน่อย
ตัวพี่เขาก็บอกกับผมกันว่าช่วย
ผมก็คิดว่านี่คงเป็นสิ่งที่ผมพอจะช่วยได้
อย่างน้อยคือถ้าใครมาเห็นโพสต์ผมก็ น่าจะเออช่วยแชร์ต่อ
หรือทำอะไรสักอย่างหรืออาจจะแจ้งให้ฝ่ายไหนมา
แบบรับพี่เขาไปอยู่ใน ที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ดีกว่า
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะหลังจากที่เขาลงไปสอบถามกับนายโชคชัยแล้วใช่ไหมคะ
นายโชคชัยก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยย้อนกลับไปเลยนะคะ
สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าภรรยาของเขาคือนางดวงใจคนนี้เนี่ย
ซ้อนท้ายลูกชายวัยสิบเจ็ดปีขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานในห้างสรรพสินค้าแถวห้าแยกลาดพร้าวนี่แหละ
อ่า จังหวะที่ขี่รถออกมาจากซอยพหลโยธินยี่สิบแปด
อันนี้เรามีการทำภาพจำลองมาให้ดูไหมคะอ่างั้นขึ้นมาเป็นกราฟิกให้ดูนี่ค่ะ
จังหวะเป็นแยกแบบนี้เลยนะคะ คือลูกชายเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับ
ขี่ซ้อนให้คุณแม่ก็คือนางดวงใจนะ
จะไปทำงานจังหวะที่ออกมาจากซอยผนโยธินยี่สิบแปด
ที่เป็นทางคู่ขนานถนนรัชดาพิเศษมุ่งหน้าออกไปถนนพหนโยธิน
ถึงแยกรัชโยธินปุ๊บนี่เลยค่ะเห็นรถเมย์ใช่ไหมคะครับ
เป็นรถเมย์ขอสมกสายสามสิบเก้าที่กำลังมุ่งหน้าไปอนุสวรีชัยสมรภูมิเฉียวชน
จนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายที่มีภรรยาซ้อนอยู่เนี่ยล้มลงไป
แล้วรถเมคันนั้นก็ทับร่างภรรยาของเขาจนเสียชีวิตค่ะ

เหตุการณ์นี้สิบห้าตุลาคมแล้วนะคะจนถึงวันนี้เขาบอกว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
พอเกิดเหตุเสร็จเขาไปแจ้งความที่สอนอพหนโยธินก็แล้ว
นำศพภรรยาไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็แล้ว
มีพนักงานขับรถเมคันเกิดเหตุไปร่วมงานศพแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยนั่นแหละ
แต่หลังจากนั้นน่ะมันไม่มีหน่วยงานไหนเลยที่ยื่นมือมาช่วยเหลือและคดีไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยค่ะ
เหตุการณ์ของภรรยาเขาเนี่ยเกิด สิบห้า ตุลาคม นะครับสามธันวาคมก็คือที่นายโชคชัยเนี่ยออกมานอนประท้วงอยู่ที่เกาะกลางถนนสี่แยกรัชโยธิน ใช่ค่ะ
ถ้าตามไทม์ไลน์นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเขากลัวคดีไม่คืบหน้าใช่ ไหมฮะสิบ ห้าตุลาคมแล้วก็ไปสามธันวาคมนะครับ ก็ทิ้งเวลาอยู่พอสมควร ค่ะ ใช่ ค่ะอืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นสี่ธันวาคมก็คือตำรวจเนี่ย นำมาแจ้งความคืบหน้าของคดีที่สน.พหลโยธินนะฮะ

จนถึงวันนี้อะไรยังไม่คืบหน้าเลย แม้แต่ค่าทำศพยังไม่ได้
เลยครับ พี่เรียกร้องก็แค่นี้แหละกับ ไม่ใช่ไม่ใช่กับตำรวจหรือว่าใครนะผมหลักๆอะ
พี่เองพี่ก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำธรรมดา
ตัดสินใจจะกลับบ้านเดี๋ยววันแล้ว
แต่ก็ลองดูให้สื่อช่วย
เขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่ได้อะไรเลย

ทำไมฮะคือเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นช่างไฟฟ้าของบริษัทเอกชนนะ
อยู่กินกับนางดวงใจจนมีลูกด้วยกันสองคน

ลูกชายคนโตที่วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งแม่มีครอบครัวแล้ว
ส่วนคนเล็กเนี่ยอยู่กับตายายที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกว่าชีวิตของเขานะคุณผู้ชม

หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตนะเขาตกงานแล้วก็ค้างค่าเช่าห้องย่านรัชดาอยู่สอง

เป็นเงินกว่าห้าพันบาทค่ะ
และที่สำคัญอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้เขาต้องมานอนอยู่เกาะกลางถนนคืออะไรรู้ไหมคะ

เขาตัดสินใจจะกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเขาจะไม่อยู่กรุงเทพมหานครแล้ว

แต่ก่อนกลับขอทวงถามความยุติธรรมและความเป็นธรรมให้ภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยเถอะ

ก็เลยไปนอนที่เกาะกลางกลางสี่แยกรัชโยธินเนี่ยค่ะ

นายโชคชัยพาทีมข่าวเราไปดูบ้านของเขาด้วยนะเป็นบ้านเช่า
ลักษณะบ้านเนี่ยคือเป็นห้องนอนเล็กค่ะ

เป็นห้องนอนเล็กที่มีห้องน้ำในตัวไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรนะคะมีพัดลมหนึ่งตัว
มีชั้นวางของซึ่งวางตุ๊กตาของลูกชายแล้วก็ที่เห็นชัดเลยเป็นรูปของนายโชคชัยกับภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
มีชั้นวางของแค่นี้ห้องน้ำแล้วก็เหมือนฟูกปูที่นอนนะคะ
แล้วก็เป็นรูปที่เขาถ่ายคู่กับภรรยาสองใบใหญ่ใส่กรอบวางอยู่มุมห้องเขาบอกว่าเขานอนดูรูปทุกคืน
เขาคิดถึงภรรยานอนดูรูปทุกคืนนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวภายในคืนนี้เขาจะต้องย้ายข้าวของออกไปแล้ว
ก็จะให้ลูกชายมาช่วยนะคะ

นายโชคชัยก็เดินทางไปที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

หัวหน้ากลุ่มงานประชาสัมพันธ์ขอสมก.
ไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องการช่วยเหลือเยียวยา
เพราะว่าเขาได้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นจากคนขับรถเมย์
ที่เป็นคนขับรถเฉียวลูกกับเมียเขาแล้วก็ทับเมียเขาตายแค่นั้นเอง
เลยไปหาหน่วยงานเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
คือแต่ว่าตอนนี้ต้องรอตำรวจสรุปคดีอีกครั้งหนึ่งก่อน
ก่อนที่จะมอบเงินช่วยเหลือหนึ่งหมื่นบาทให้
คือนายโชคชัยเองบอกว่าเขาติดใจสาเหตุที่ขอสมกร
ยื่นมือมาช่วยเหลือในช่วงที่ผ่านมาเลย
เพราะเขาเองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย
ตอนที่ภรรยาเสียชีวิตเนี่ยเขาต้องไปกู้เงินมา
จัดการเรื่องค่าทำศพเรื่องงานศพภรรยา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คือภาพที่ที่เกิดเหตุนะครับ

ส่วนนี้คือวันนี้ทางขอสมกรก็เลยมอบเงินช่วยเหลือใช่ไหมฮะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราไปที่บ้านเกิดด้วยนะ
ไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่ของนางดวงใจ

ประสบอุบัติเหตุเนี่ยครอบครัวเดือดร้อนมาก
เพราะว่าไม่มีเสาหลักของครอบครัวอีกแล้ว
ก็ต้องไปซื้อไก่บ้านมาถอนขน
ไปขายในตลาดตอนเช้าในหมู่บ้าน
กำไรได้วันละร้อยสองร้อยเองค่ะ

แล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกชายคนเล็กวัยแปดขวบด้วย
ครอบครัวเขาอยู่
จักคนตอนนี้ มีหลานอยู่สี่คนกับตากับยาย คันเดือดร้อนจั่งใดทาง
เดือดร้อนว่าบ่มีงานเฮ็ดแล้วก็คดีบ่คืบหน้า เงินก็ใช้ก็บ่มี รอท่าให้คดีคืบหน้า
ทั้งแฟนเพิ่นนี่เขาไปเรียกร้องแล้ว
ทางเราได้รับการช่วยเหลือจากคู่กรณีหยังแหน่

มาไหว้ศพ เพิ่นมาซอยจั่งใด เพิ่นก็มีเงิน อันนั้นห้าพันสาม
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจโทวิโรธผลบุญ
รองผู้กำกับสอบสวนสนผลโยธินก็ชี้แจงอะค่ะ
บอกว่าจากการตรวจสอบลักษณะของอุบัติเหตุแล้วนะคะ
ถือว่ามีความผิดทั้งสองฝ่าย คือรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเองไม่ได้มีพรบคุ้มครองด้วย
ลูกชายเองก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วย
แต่เบื้องต้นมีการสอบปากคำพยานทั้งหมดแล้วอะค่ะ
แต่ที่ยังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหากับใครเลย
เพราะว่าต้องรอผลชนสูตรพลิกศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจก่อน
คิดว่าจะรู้ผลภายในหนึ่งเดือนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตัวแทนของขอสมกกับนายโชคชัยเนี่ย
มีกำหนดจะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าคดีที่สนพหลโยธิน
แล้วก็เจรจาตกลงเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาในวันอังคารที่แปดธันวาคมนี้สิบโมงเช้า

ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกเขาบอกเขาจะกลับร้อยเอ็ดในวันพรุ่งนี้อยู่แล้วอะ
ก็เลยอยากจะมาขอทวงถามความยุติธรรม
ก็เลยหอบเสื้อผ้ามานอนกันเนี่ยกลางสี่แยกวันที่สี่
ก็เดี๋ยวคืนนี้ลูกชายจะมารับกลับร้อยเอ็ดนะฮะผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
คือทางขอสมกรวันนี้ที่ช่วยเหลือเพิ่มเติมมาหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
นายโชคชัยติดค้างค่าเช่าห้องพักอยู่ห้า ห้าพันกว่าบาท
ทางห้องพักทางเจ้าของเนี่ยเขาหักเงินค่าประกันก็คือยึดไปสองพันห้า
ก็เหลือ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวคงจะเคลียร์อะไรกันแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะครับ